นักร้องลูกทุ่งแห่งปีกันบ้างดีกว่านะ
สำหรับน้องเจนนี่แล้วก็น้องลิลลี่
ค่ะแต่เขาบอกเลยว่าความฝันหนึ่งที่อยากจะขึ้นเวทีนะคะ
รวมไปถึงนะคะอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนให้กำลังใจกันเยอะเลย
ก็คือเรื่องอาการป่วยของคุณแม่ที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลือง
เจนนี่ลิลลี่บอกเลยว่าตอนนี้แม่กำลังใจดีมากค่ะ
ส่วนลูกเองก็กำลังใจดีนะคะตั้งใจทำงานเก็บเงินสู้เพื่อแม่ต่อไปค่ะ

เสียงดังนิดนึงงาน Big Mountain